ภัยกันหน่อยรถกระบะคันหนึ่งขับมาบนถนนอยู่ดีเสียหลักพุ่งเข้าข้างทางไปกระแทกชนต้นไม้

ชะลอเลยซัดแบบไม่มีเบรกไม่มีชะลอเลยนะคะที่เกิดเหตุเป็นถนนมหาสารคามร้อยเอ็ดช่วงบ้านขวาวนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านเข้าอำเภอเมืองมหาสารคาม ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจับภาพรถกระบะสีเทาทะเบียน หกกไก่พพหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้ากรุงเทพก็คือขับมาตามถนนตรงๆอย่างนี้แหละคุณ
จู่เนี่ยพุ่งเข้าข้างทางเฉียวต้นไม้ต้นแรกไปก่อนจากภาพที่เห็นนะแล้วกระเด็นไปซัดเลยกระแทกต้นไม้อีกต้นที่อยู่เลยไปแบบแรงมากอะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมคะแล้วโชคดีนะที่รถกระแทกแล้วหยุดไม่อย่างนั้นมันพุ่งเข้าบ้านนะ เพราะหัวจริง
รถมันหันมาทาง ค่ะ แล้วไม่รู้จะ ไปสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอะไรในบ้านหลังนั้นไหม
ใช่ค่ะส่วนคนขับรถนะคะชื่อว่าคุณสบายคุณฝ่ายอายุสี่สิบสามปีก็ส่งเสียงร้องเออโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่องเลยคล้ายคนเมาอะ นอนกลิ้งอยู่บนพื้นจับใจความได้แค่ว่าเขาไปทำงานเกาหลี นี่นี่คนขับมาเนี่ย
กลับมาเมียมีชายอื่นเออไม่มีทางออกแล้ว ไม่ยอมไปโรงพยาบาลด้วย ช้ำใจตำรวจสภ.เออ เอา เมืองมหาสารคามนะคะก็ให้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ เป็นไง
มีปริมาณถึงหนึ่ง ร้อยห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เกินแน่นอน เกินกว่ากฎหมาย กำหนด แน่นอน ไม่ยอมไปหาหมอไม่ไปโรงพยาบาลพูดแค่ว่าเมียมีคนอื่น ติดต่อให้ญาติมารับกลับไปนะคะเดี๋ยวเรียกมาสอบสวนกันอีกครั้งเพราะว่ายังไงต้องโดนอยู่แล้วแหละ ถึง เกิน ห้าอะเนี่ยอี โบชี เบอยู่เนี่ย เออ
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีนะที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย
เพราะว่ามันมาอย่างเร็วแล้วมันเบรกแล้วอัดเข้าต้นไม้ด้านคนขับด้วย

น่าจะเป็นข้อที่เตือนใจเขาแหละนะคะ
พลาดไปแล้วรอบนี้รอดมาได้